คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนะคะ ตอนนี้มกราคมละกำลังจะเข้าสู่กุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก
และไม่รู้ทำไมเหมือนกันพอถึงเดือนแห่งความรักทีไรนะคะ
มักจะมีหลายคนรู้สึกว่า อืม ความรักของฉันจะเป็นยังไงนะ
หรือคนโสดจะเหงาหนักสุดก็ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
เดือนอื่นก็ปกติดูแลตัวเองได้ตามธรรมดาธรรมดาแต่พอถึงเดือนแห่งความรัก
มักจะมีปัญหาความรักเกิดขึ้นในใจเหงาผิดปกติคาดหวังเกินปกติเยอะมาก
หรือแม้แต่บางคู่หวานเกินปกติก็มี วันนี้คำถามน่าจะเป็นเรื่องของความโสดค่ะ
เป็นคำถามที่ส่งเข้ามาอะน่าสนใจดีลองมาคุยกันนะคะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะชื่อแพลวค่ะแพลวมีเรื่องอยากขอความเห็นจากพี่อ้อย
เป็นลูกคนโตค่ะมีน้องสาวสองคนครอบครัวแพลวเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างอยู่ในกรอบ
และแพลวก็ถูกสอนตั้งแต่เด็กให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้อง
เราก็เลยเป็นคนเรียบร้อยมีแบบแผนการใช้ชีวิตและตั้งแต่เป็นเด็ก
แพลวจะเป็นเด็กหัวดีค่ะเรียนเก่งด้วยที่ใช้ชีวิตในโรงเรียนกวดวิชา
มากกว่าการเดินห้างกับเพื่อนพอเข้ามหาวิทยาลัยจบมาด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
โอ้เก่งมากแพรวและหลังจากเรียนจบแพรวก็ได้บรรจุเข้าทำงานในองค์กรรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง
แพลวค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการทำงานและก็เรียนปริญญาโทควบคู่ไปด้วย
จนตอนนี้สิ่งที่แพลวพยายามมาทั้งหมดมันส่งผลให้แพลวขึ้นเป็นหัวหน้าฝ่ายค่ะ
คือเป็นชีวิตที่เรียบหรูดูงามจริงๆนะแพลวเนาะหลังจากเรียนจบแพลวบรรจุเข้าทำงานเรียบร้อย
เก็บเกี่ยวประสบการณ์จนกระทั่งตอนนี้ประสบความสำเร็จไปแล้วทุกอย่าง
แต่ คนที่เพียบพร้อมในสายตาคนรอบข้าง
แต่แพลวเองรู้ว่าเราไม่ได้สมบูรณ์แบบทุกอย่าง สิ่งหนึ่งที่ขาดคือ แฟนค่ะ
แพลวไม่เคยได้รับมันเลยตลอดชีวิตอายุย่างเข้าสามสิบแปดปีแล้ว
แพลวยังไม่เคยได้รับสถานะแฟนจากใครเลยค่ะพี่อ้อยคะ
ทั้งที่น้องสาวสองคนของแพลวแต่งงานมีลูกกันหมดแล้ว
แต่แพลวยังไม่เคยสัมผัสคำว่าคนรักกับเขาได้เลยสักครั้ง
แพลเป็นคนเพื่อนน้อยค่ะที่คุยได้ทุกเรื่องจริงๆมีแค่ห้าคน
เอาจริงแพลวแค่นี้ก็เยอะนะกับบางคนจำนวนเพื่อนมากมาย
ไม่ได้การันตีนะคะว่าเพื่อนจำนวนมากมายนั้นจะเป็นเพื่อนแท้สักกี่คน
บางคนมีเพื่อนคนสองคนแต่เป็นเพื่อนแท้จริงเลย
คุยได้ทุกเรื่องสุขก็เล่าเศร้าก็ฟ้องกันได้
อันนี้น้องแพลวบอกว่าการที่แพลวมีเพื่อนน้อย
อาจจะเป็นเพราะว่าแพลวเคยมีประสบการณ์ไม่ดีกับเพื่อน
ที่เข้ามาใช้ประโยชน์จากเราแล้วรับหลังก็เอาเราไปพูดไม่ดี
ส่วนอุปนิสัยภายนอกแพลวจะเป็นคนเงียบนิ่ง
แต่งตัวเรียบร้อยไม่ค่อยทันสมัยเวลาทำอะไรก็จะจริงจัง
ค่อนข้างเนี๊ยบคนก็เลยมองว่าแพลวดุ
แต่ถ้าแพลวอยู่กับครอบครัวหรือเพื่อนสนิท
จะเป็นคนสนุกสนานนะคะคุยได้ทุกเรื่อง
แต่มักจะตามมุกไม่ค่อยทันนะคะแต่ก็สามารถคุยเล่นได้
อายุเยอะขนาดนี้แล้วไม่เคยคบใครจริงเหรอ
ยืนยันตรงนี้เลยค่ะว่าไม่เคยคบผู้ชายเลยจริง
และแพลวก็ยังคงเวอร์จิ้นอยู่นะคะพี่
อาจจะมีบ้างที่มีคนเข้ามาพูดคุยแต่พอคุยได้ไม่นาน
เหล่านั้นก็จะค่อยอันตรฐานหายไป
ซึ่งก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเคยน้อยใจเหมือนกันนะคะ
ว่าเราก็พร้อมทุกอย่างแต่ทำไมถึงไม่มีใครอยากเป็นแฟนเราเลย
มานั่งวิเคราะห์กับเพื่อนเพื่อนก็บอกว่า
แพลวอาจจะดูฉลาดและเก่งเกินไป
ผู้ชายบางคนจึงกลัวว่าจะด้อยกว่าก็เลยไม่ไปต่อกับเรา

หรือไม่ก็เป็นเพราะว่าแพลวจริงจังกับชีวิต

หรือเพื่อนบางคนก็บอกให้แพลวลองแต่งหน้าเข้าสังคมบ้าง
ไปเที่ยวบ้างซึ่งแพลวไม่แน่ใจว่ามันคือสาเหตุจริง

แพลวก็เลยอยากเอาเรื่องนี้มาให้พี่อ้อยช่วยวิเคราะห์
การใช้ชีวิตของแพลวมันบกพร่องตรงไหนหรือเปล่า

ต้องเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวแต่งหน้า

พี่อ้อยช่วยวิเคราะห์และแนะนำแพลวหน่อยได้ไหม
แพลวควรเริ่มปรับจากตรงไหน
ตอนนี้แพลวอยากมีความรักสักครั้งในชีวิตค่ะ
เพื่อจะได้มาเติมเต็มส่วนที่ขาดของแพลว

เอาจริงๆไลฟ์สไตล์แพลวกับพี่อ้อยไม่ต่างกันเลยนะ
พี่เป็นคนที่ชอบอยู่นิ่งมาก
แล้วก็ถ้านอกเหนือจากการจัดรายการวิทยุ
ที่เดียวที่พี่จะแฮปปี้และมีความสุขคือการ

ก็เลยไม่รู้สึกว่าการวิเคราะห์แบบนี้ของเพื่อน
แพลวมันใช่เหตุผลที่แท้จริงหรือเปล่า
แต่อันหนึ่งนะแพลวจ๋าโสดก็แค่ไม่มีใครไม่ใช่ว่าน้องไม่มีค่านะคะ
แฟนพี่อ้อยพูดบ่อยเลยนานมาทีขอให้ดี
อย่ามาแบบถี่แต่ไม่จริงใจและการโสดในวันนี้เนี่ย
ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเอาค่ะแต่แค่เราไม่เอาใครก็เยอะแยะนะน้อง
ตอนนี้พี่รู้สึกว่าแพลวกำลังด้อยค่าตัวเอง
เหมือนกับรู้สึกว่า ไม่มีใครเลือกฉันเพราะฉันมันด้อยอะสิ
ต้องมานั่งวิเคราะห์ตัวเองว่าฉันบกพร่องตรงไหนหรือเปล่า
คนละเรื่องกันเลยค่ะโสดไม่ใช่บทลงโทษของฟ้า
ต่อให้มีคู่ก็ต้องอยู่เป็นโสดให้เป็นพี่พูดคำนี้บ่อย
แค่ตอนนี้แพลรู้สึกว่าอยากให้มีแฟนมาเติมเต็ม
ถ้าคิดแบบนี้นะเมื่อไหร่ก็ตามเจอใครผ่านเข้ามา
น้องจะรีบคว้าแบบไม่มีสติอะค่ะเพราะว่าอยากให้มีใครสักคนมาอยู่ใกล้
เพื่อให้พ้นสารภาพโสดต้องเดินมาแบบมาเติมเต็มฉันหน่อยอยู่ตลอดเวลา
คนทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนเราเติมตัวเองให้เต็มก่อนนะแพลว
แฟนคือโบนัสไม่ใช่ต้องเดินตัวพล่องรอใครคนนั้นมาเติมเต็ม
และถ้าบังเอิญเจอคนคนนั้นก็ถือให้เป็นโบนัสไป
แต่ถ้ายังไม่มีโบนัสเราก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองอะค่ะ
ถ้าเราได้เลือกใครในวันที่หัวใจแข็งแรงพอ
เราจะไม่โผล่หาเขาไวเกินไป มีสติมาคอยกำกับหัวใจ
อย่าเลือกใครบางคนเพียงแค่เหงาอะค่ะ
เพราะไม่รู้ว่าในวันที่น้องเลิกเหงาน้องจะยังเลือกเขาอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้นะแพลวถ้ารีบดึงใครเข้ามาในชีวิตเร็วไป
สุดท้ายเราก็แค่เพิ่มสถิติอกหักครั้งใหม่ให้ตัวเอง
ซึ่งพี่อ้อยว่ามันไม่คุ้มอย่าเอาความสุขของเราไปผูกไว้ที่ขาใครค่ะ
เพราะไม่ว่าเขาจะเดินไปทางไหนเดี๋ยวก็จะเหยียบหัวใจน้องอยู่ดีแหละ
ตอนนี้สุขทุกข์ขึ้นอยู่กับเราค่ะ
ไม่กล้าวิเคราะห์เลยนะเอาจริง
มีคนน่ารักมากมายที่ยังไม่เจอคนที่พอดีกัน
ยังไม่มีใครยังไม่มีแฟนก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ
บางคนอาจจะดูเหมือนแบบมีไม่ค่อยครบ
แต่ดันได้พบคนที่พอดีกันเขาก็รักกันได้ค่ะ
วิเคราะห์พี่เลยรู้สึกว่าเราไปพยายามหาสาเหตุ
ซึ่งเอาจริงไม่มีเหตุผลข้อไหนที่ใช้ได้กับทุกเรื่อง
หรือไม่มีเหตุผลข้อไหนอะค่ะที่สามารถยืนยันได้ว่า
เพราะแพลวเป็นแบบนี้ไงถึงไม่มีใครสักที
บางคนบอกว่าอย่าเก่งมากนะเดี๋ยวผู้ชายกลัว
พี่อ้อยได้ยินมาเยอะมาก ก็มีผู้ชายเยอะมากที่แสนจะภูมิใจว่าแฟนเก่งค่ะ
แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ยืนข้างผู้หญิงคนนี้
พร้อมจะบอกกับใครได้ว่าคนเก่งคนนี้เขาเลือกฉัน
ก็มีให้เห็นเยอะแยะนะแต่ถ้าน้องคาดหวังว่า
ไม่ได้สิคะพี่อ้อยอย่าพูดกลางๆพี่ต้องแนะนำสิว่าน้องต้องทำยังไง
เผื่อจะมีแฟน อะเดี๋ยวจะลองพยายาม
หาบุคลิกบางข้อที่พอจะทำให้น้องเฉียด
และชีวิตถึงจะสมบูรณ์ไม่อย่างนั้น
จะกลายเป็นคนที่ด้อยค่าตัวเองไปเรื่อยๆพยายามมองหาคนที่จะเดินเข้ามาอยู่ใกล้ๆตลอดเวลา
ไม่แน่นะคนที่กำลังจะเข้ามาอาจจะเริ่มกลัว ว่าเราเนี่ยต้องถล่มความคาดหวังไปที่เขาแน่นอนเลยอะ
คนที่มีความสุขในการใช้ชีวิตจะดูมีเสน่ห์ค่ะน้อง คือมันจะดูเท่ๆ ความสุขจะดูเปล่งประกาย
เดี๋ยวจะมีคนมาขอแบ่งความสุขใกล้ๆไม่ใช่มองหาเฝ้ารอรอคนเติมเต็มอยู่ตลอดเวลา
มันจะกลายเป็นดูเป็นเหมือนผู้หญิงอมทุกข์คนหนึ่งที่ต้องผูกความสุขไว้ที่ใครสักคนตลอดเวลา

ข้อต่อมา อย่าคิดว่าการศึกษาใครคือการพยายามให้เขามาเป็นแฟนเราให้ได้
ความพยายามบางทีเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกได้ว่า ดูไขว่คว้าจังเลยอะ
เอาจริงๆเราคุยกันเรียนรู้กันอย่างน้อยได้เพื่อนมาหนึ่งคนคิดแค่นี้
จะได้ไม่พยายามเรียกร้องความเป็นแฟนจากเขามากจนอึดอัด
พอคนนี้เริ่มจะศึกษากัน แฟร์ต่อตัวเองแฟร์ต่อตัวเขา
คุยกันศึกษากันไม่มีแฟนไม่ตายค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที
ที่เรายอมตายเพื่อจะได้แฟนสักคนเมื่อนั้นคนที่มองเข้ามา
จะเห็นผู้หญิงที่ดูไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่ ดูไม่เท่เลยอะ
ดูพยายามจะขอร้องเขาเรียกว่าใช้คำว่าพยายามจะร้องขอความรักจากเขาอยู่ตลอดเวลา
แพลวต้องไม่ใช่คนคนนั้น ข้อต่อมาค่ะ ยิ้มจะลดระยะห่างระหว่างคนสองคน
ยิ้มได้เสมอไม่ว่าจะเจอใคร ต่อให้ไม่ได้เห็นใคร ยิ้มมุมปากไว้ก็ยังดี
อย่างนั้นบางคนนะคะเวลาที่เราเผลอตัวจะทำหน้าเครียดอยู่ตลอดเวลา
และความน่าเครียดของเรานี่แหละอาจจะทำให้คนจะเข้าใกล้ยาก
สังเกตง่ายๆเวลาเราเจอคนสองคน คนหนึ่งดูยิ้มง่ายจังเลยอะ
กับอีกคนนึงดูหน้าตึงๆแพลวอยากเดินเข้าหาใครก่อน
เพราะฉะนั้นเช่นกันเราก็ต้องเป็นคนคนนั้น มีอมยิ้มอยู่ในใบหน้า
เหมือนกับเราเปิดรับที่จะให้ใครสักคนเดินเข้ามาเพื่อคุยกัน
เป็นเพื่อนก็ยังดีไม่ใช่เดินเข้ามาทุกที
ต้องแอบจะผูกมัดเขาไว้ก่อนว่าอยากให้เป็นแฟนนะคะ
อีกอันหนึ่ง เวลาน้องคุยกับใครตั้งคำถามปลายเปิดเอาไว้
ให้เขาได้มีโอกาสได้ตอบเรื่องของเขามากกว่าที่เรามัวแต่พูดเรื่องของเรานะคะ
บางคนเป็นตั้งใจมากเลยจะศึกษาคนคนนี้แล้วเล่าหมดเลยว่า
รู้ไหมว่าฉันเป็นคนชอบอะไรชอบสีอะไรชอบกินอะไร
ไม่รู้สิเขาอาจจะไม่อยากรู้ก็ได้อะค่ะ
เพราะฉะนั้นความมีเสน่ห์อย่างหนึ่งเวลาที่เราคุยกับใคร
เปิดโอกาสให้เขามีสิทธิ์พูดชอบอะไรอะ
ระหว่างภูเขากับทะเลเธอชอบเที่ยวแบบไหน
หรือแม้แต่อากาศแบบนี้ดีเนอะอากาศค่อนข้างเย็น
เธอชอบหน้าหนาวหรือชอบหน้าไหนดูซิว่าเหมือนกันหรือเปล่า
เห็นไหมคะคำถามปลายเปิดจะเปิดโอกาสให้คู่สนทนา
ได้มีโอกาสเล่าความเป็นตัวเขาให้เราฟัง
ข้อต่อมาค่ะ ไลฟ์สไตล์ไหนที่ไม่ใช่เรา ก็ไม่ต้องพยายามที่จะเป็นนะ
แต่แต่ถ้าหากว่าน้องอยากสนุกจะเรียนรู้อะลองดูได้
เช่นเพื่อนบอกแพลวว่าลองแต่งหน้าเข้าสังคมซิ
อืม ก็ไม่ได้อยากแต่งอะนะ แต่ลองดูก็ได้
เพื่อจะเป็นแพลวเวอร์ชั่นใหม่ แต่ถ้ารู้สึกว่าลองแล้วไม่ชอบ
ก็ไม่ต้องทำต่อค่ะแค่สนุกกับการเรียนรู้
สิ่งที่ออกนอกกรอบชีวิตของเราบ้างก็สนุกดีนะนะคะ
สนุกกับทุกขั้นตอนไม่ต้องจริงจังค่ะเพราะนี่ไม่ใช่วิธีการทดลอง
นี่ไม่ใช่ how to แต่มันคือการเรียนรู้และสนุกไปกับมัน
ทำแบบนี้เหรอแล้วจะมีแฟนไหมอะอ๋อก็บอกให้ไปฟิตเนส
พยายามมองคนข้างบ้างบางคนก้มหน้าก้มตาออกกำลังกาย
เพื่อจะแบบฉันต้องผอมฉันต้องออกกำลังกายฉันต้องแข็งแรง
ไม่แน่ค่ะถ้าเรามีความสุขกับมันมองคนใกล้ๆยิ้มให้
มันคือการทำให้คนสองคนสามารถเข้ามาใกล้กันได้มากขึ้นนะคะ
อะลองทดลองไปด้วยกันแล้วกันไม่ได้คิดว่าทำแบบนี้ต้องได้แฟนเสมอ
แต่อย่างน้อยเป็นการเติมสีสันให้ชีวิตเรามากขึ้นและทั้งหมดค่ะ
ย้อนกลับไปที่ข้อแรกแฟนไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต
มีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะและถ้ามีใครแล้วต้องทุกข์
เราก็แค่กลับไปมีความสุขกับความโสดมันแค่นั้นเองน้องแพลว
ค่อยเป็นค่อยไปนะคะวันหนึ่งอวยพรแล้วกัน
ขอให้น้องเจอคนที่พอดีกับหัวใจไว้รอเจอคนที่น่ารักมากพอ
จะสละความสุขซึ่งความโสดค่อยโดดจากคานนะน้องนะ
เรารักตัวเองเป็นเมื่อรักตัวเองเป็นความรักตัวเองจะเปล่งประกาย
และถ้าเมื่อไหร่มีแฟนน้องจะรักคนคนนั้นด้วยสติ
และรักคนคนนั้นภายใต้เงื่อนไขของความรักในตัวเอง
เพราะน้องก็มีค่าที่มีสิทธิ์ในการเลือกใครสักคน
ไม่ใช่ต้องด้อยฆ่าตัวเองมองหาคนนั้นมองหาคนนี้
เพื่อรอว่าใครสักคนช่วยมาเลือกฉันสักทีสิ
เห็นไหมแค่วิธีคิดต่างกันบุคลิกภาพของน้องก็น่าเข้าหาต่างกันแล้วค่ะ
หวังว่าจะเป็นวิธีคิดให้กับคนโสดหลายๆคนนะคะ
โสดก็แค่หาวิธีแก้เหงาดีกว่าต้องนั่งเศร้าถ้าเขาไม่ใช่
ไม่จำเป็นต้องรีบจะไม่โสดเร็วเกินไป
จนเลือกคนนั้นเลือกคนนี้แบบที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย
เราพาตัวเองมีความสุขมาได้ตั้งนาน
ถ้าจะเลือกใครสักคนต้องเป็นอีกคนหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขมากกว่าความโสดนะคะ
แห่งความรักที่ว่าไม่ได้แปลว่ารักแฟนอย่างเดียวแต่หมายถึงความรักตัวเอง
หลายครั้งที่บอกรักคนอื่นเสียงดังบอกรักตัวเองฟังแทบไม่ค่อยได้ยิน
เพราะฉะนั้นการเข้าสู่เดือนแห่งความรักในเดือนต่อไปบอกรักตัวเองเสียงดังนะคะ

รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร